ส่วนภาครัฐเองก็มีมาตรการในการดูแลตามแนวชายแดนด้วยนะคะ
หลังกรณีมีข่าวแพร่สะพัดเข้ามา
ว่าอาจจะมีแรงงานต่างแรงงานไทยที่ลักลอบไปทำงาน
ยังต่างประเทศลักลอบเข้ามาร่วมห้าร้อยคน
กองทัพภาคที่สามเนี่ยมีการจัดเจ้าหน้าที่ทั้งหมด ยี่สิบสาม ชุดด้วยกันเนี่ย
ตรึงกำลังตามแนวชายแดนเพื่อป้องกันเรื่องนี้

ยืนยันว่าเรื่องของการติดเชื้อในประเทศเนี่ย
ยังไม่มีค่ะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่มีผู้ติดเชื้อที่นำเชื้อเนี่ย
เข้ามาจากต่างประเทศเท่านั้นเองเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจาก
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ยืนยันค่ะว่าวันนี้โควิด สิบเก้า ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่แพร่ระบาด
มีแต่ผู้ติดเชื้อที่นำเชื้อเข้ามาจากนอกประเทศและผู้ที่ติดเชื้อ
ล้วนมีปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่นำเข้ามาคืออันนี้ยังไม่ใช่การแพร่ระบาด
จนควบคุมไม่ได้ เออคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม
เรื่องของการแพร่ระบาดภายในประเทศเนี่ยเราเคยเกิดขึ้นไปแล้ว
ช่วงแรกเลยตอนที่โควิดระบาด คือจากคนสู่คนจากคนสู่คน รอบแรก
อันนั้นเป็นการแพร่ระบาดแต่ว่ามันมี ขนาดปริมาณที่เยอะ
แต่ว่าณตอนนี้ถามว่ามีไหมจากคนสู่คนที่ไม่ใช่เชื้ออิมพอร์ต
เชื้อนำเข้าเนี่ยมีแต่น้อยน้อยมากที่สามารถควบคุมอยู่
เพราะฉะนั้นแล้วสถานการณ์แบบนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นการแพร่ระบาดภายในประเทศ
เชื้อส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยมาจากต่างประเทศนะคะ
กักตัวสิบสี่วันแล้วก็ไปตรวจว่าท่านมีเชื้ออยู่อันนั้นแหละค่ะ
ส่วนใหญ่มาจากกลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังเบาใจได้
ยังเบาใจได้ท่านรองนายกรัฐมนตรีอธิบายแบบนี้
กลุ่มคนติดเชื้อเนี่ยก็ยังเป็นเพียงกลุ่มคนที่มาจากจังหวัดท่าขี้เหล็ก
จากเมียนมาที่เป็นคนเห็นแก่ตัวอย่างไร้สำนึกและขาดความรับผิดชอบ
ทำให้คนส่วนใหญ่ก็ต้องตกที่นั่งลำบากนะคะซึ่งก็จะต้องถูกลงโทษตามกฎหมายด้วยเหมือนกันนะคะ
ทีนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ย
พันเอกสำริดฉัตรวัฒนาสกุล ผู้บังคับบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สาม
ออกมาเปิดเผยนะคะว่าที่เมียนมาเนี่ยเขามีการสั่งปิดบ่อนพนันแห่งหนึ่ง
ก็เลยทำให้คนไทยที่ทำงานอยู่ในบ่อนร่วมร่วมห้าร้อยคนเนี่ย
อาจจะมีการลักลอบกลับเข้าไทยซึ่งรองแม่ทัพภาคที่สาม
มีการสั่งการค่ะให้ทหารตรึงกำลังสกัดห้ามมีการลักลอบเข้าเมืองโดยเด็ดขาด
โดยที่อำเภอแม่สายเนี่ยนะคะมีการเพิ่มกำลังทหารไปอีกยี่สิบสามชุด
ไปตั้งจุดตรวจสกัดแนวชายแดนเก้าจุดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตามเส้นทางหลักตามเส้นทางรองคือทำงานร่วมกับทุกหน่วย สี่สิบเจ็ด จุด
วางรั้วลวดหนามช่องทางล่อแหลมกว่าห้ากิโลเมตรอันนี้ก็เป็นแนวทางการ
สกัดตามแนวชายแดนนะคะ ค่ะ ส่วนทางด้านของนายบดินทร์พัฒน์เนินนินเนินนนท์นะคะ
อายุสี่สิบปีเป็นผู้ประกอบการในจังหวัดเชียงราย
คืออยากให้ไปฟังเสียงจากผู้ประกอบการในพื้นที่กันหน่อยเขาออกมาระบุนะคะ
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีการยื่นฟ้องผู้ป่วยที่มีเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วลักลอบเข้ามาในประเทศคือทำให้ธุรกิจที่พักของเขาเนี่ย
ที่มีจำนวนทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้อง ต้องถูกยกเลิกกรุ๊ปทัวร์ที่จะเข้ามาพัก
รวมหนึ่งร้อยห้าสิบคืนเสียหายไปอะค่ะทันทีเลยห้าหมื่นกว่าบาท
เจ้าของโรงแรมนี่มาไลฟ์แบบนี้แล้วก็ระบุด้วยนะคะ
ว่าตัวเขารู้สึกอึดอัด ว่าทำไมคนที่ลักลอบไม่สำนึก
ทำให้คนนับหมื่นต้องเดือดร้อน ดังนั้นอยากฝากถึงคนที่จะลักลอบเข้ามา
ให้ช่วยกันรับผิดชอบสังคมด้วยนะคะ บุคคลใดก็ตามที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเข้ามาด้วยช่องทางทางธรรมชาติหรือช่องทางไหนก็แล้วแต่
ถ้าท่านกลับมาแล้วท่านติดโควิด ถือว่าท่านมีความผิดนะครับ
ทางเราจะฟ้องแพ่ง ทางเราจะไม่นิ่งนอนใจอีกต่อไป
เพราะว่าทางเราและผู้ประกอบการทุกคนได้รับความเดือดร้อนมากพอแล้ว
ขณะที่พลตรีอำนาจศรีมากนะคะ ผู้ บัญชาการกองกำลัง นเรศวรบุคคล ใด ก็ตามที่เข้ามาอย่างถูก
ก็ลงพื้นที่ติดตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ในพื้นที่พักพิงชั่วคราวที่บ้านแม่หลักอยู่ในอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะคะ
ซึ่งก็ถือเป็นพื้นที่พักพิงชั่วคราวที่ใหญ่ที่สุดอันดับต้นๆของประเทศ
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีผู้ที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่พักพิงรวมกว่า สามหมื่น คน
โดยในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้ก็มีการเพิ่มมาตรการควบคุมป้องกันโรคอย่างเข้มงวด
ทั้งการควบคุมการเข้าออกพื้นที่พักพิงมีการจัดชุดลาดตระเวนของฝ่ายปกครองที่อำเภอท่าสองอย่าง
ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้า
รวมทั้งตำรวจภูธรป้องกันการลักลอบเข้าออกพื้นที่ด้วยนะคะ
ส่วนผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแม่สอดจำนวน สี่ ราย
ก็รักษาตัวหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการผลักดันกลับประเทศเมียนมาเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะ

ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าสบคเนี่ย
มีการเปิดเผยสถานการณ์การแพร่ระบาดในบ้านเรานะคะ
มีการเปิดเผยตัวเลขผู้ป่วยใหม่ล่าสุดวันนี้ค่ะ

เพราะว่า สี่ ใน สิบเก้า รายเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศ
แล้วก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดเนี่ย
ปฏิบัติงานในสถานกักกันโรคแห่งรัฐทางเลือก
แล้วก็ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมหานคร
อันนี้ สี่ ใน สิบเก้า นะ แล้วถามว่าอีก สิบห้า คนเป็นใครมาจากไหน
คนค่ะเดินทางมาจากต่างประเทศ
คนเนี่ยก็ประกอบด้วยเมียนมาหกรายนะคะ
แล้วก็บากาเรียหนึ่งรายเดนมาร์กหนึ่งราย
ตุรกีหนึ่งรายมอร็อกโกหนึ่งรายสหรัฐอเมริกาสองราย
สหราชอาณาจักรหนึ่งรายแล้วก็บาเรนอีกหนึ่งราย
ส่วนหนึ่งคนที่ถูกบวกเข้าไปจนกลายเป็นสิบเก้าคนเนี่ย
คนสุดท้ายมาแบบผิดกฎหมายนะคะ
เป็นหญิงไทยอาชีพแม่บ้านค่ะ
ทำอาชีพแม่บ้านลักลอบเข้าประเทศจากเมียนมา
ตามเส้นทางธรรมชาติที่จังหวัดเชียงราย
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ ในบ้านเราพบผู้ป่วยรายใหม่ สิบเก้า ราย
เรายืนเลขสองหลักมา สองสาม วันแล้วนะคะ

ก็ช่วยกันคนละไม้ละมือนะคะอย่างน้อยก็ป้องกันตัวเองกัด
อย่าตกไว้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยแพร่ระบาดออกไปได้อีกนะคะ